สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่ควรรู้
เป็นความคืบหน้าของการแก้ปัญหาเรื่องราคายา โรงพยาบาลเอกชนแพงที่เรียกกันว่าแพงมหาโหด
แล้วเขาก็ดำเนินการแก้ไขปัญหามาเป็นระยะระยะ จนจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ
เพราะว่าวันนี้ถ้าดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งในการที่จะแก้ปัญหาพาณิชย์แบ่งเกรดโรงพยาบาลเอกชน
ข่าวมาจากอธิบดี กรมการค้าภายใน คุณวิชัยโภชนกิจ
ท่านบอกว่า เนี่ยประมาณกลางเดือนตุลานี้
กรมจะแบ่งกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนออกเป็นสามกลุ่ม เพื่อประกาศลงในเว็บไซต์ของกรมการค้าภายใน
แบ่งกลุ่มตามการคิดค่ายาค่าบริการ ตั้งแต่กลุ่มที่อัตราราคาถูก
กลุ่มอัตราราคาปานกลางกลุ่มอัตราราคาแพงอ้าวท่านดูอย่างนี้
กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่ากลุ่มโรงพยาบาลสีเขียว
พวกนี้แปลว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีธรรมาภิบาล มีคุณธรรมสูง
ฉะนั้นเขาก็คิดราคายาบริการเนี่ยมีความเป็นธรรม
เบื้องต้นเนี่ยที่สำรวจไว้แล้วเนี่ยประมาณสักร้อยโรงพยาบาล
สีเขียวนะ โรงพยาบาล เป็นประเภท สีเหลือง โรงพยาบาลไหนติดสีเหลืองเนี่ย
ท่านดูข้อสอง เป็นโรงพยาบาลที่คิดราคากลาง
ไม่ถูกเหมือนโรงพยาบาลสีเขียวและไม่แพงมากกลางๆว่าอย่างนั้นเถอะ
เขาสำรวจแล้วเนี่ยมีประมาณสักหกสิบแห่ง นี่ที่สำรวจเป็นตัวอย่างนะ
ทีนี้โรงพยาบาลสีแดง โรงพยาบาลแถบสีแดงเนี่ย
หมายถึงว่าเป็นโรงพยาบาลที่คิดค่ายา ค่าบริการแพง แพงสุดโต่งแพงมหาโหด
เนี่ยมีประมาณ หกสิบ แห่งเหมือนกัน นี่สำรวจเอาเฉพาะเบื้องต้นก่อน
ฉะนั้นอธิบดีบอกว่านี่ ตอนนี้หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ย
สำรวจเสร็จแล้วก็จะนำขึ้นเผยแพร่บนเว็บไซต์ของกรม
ในช่วงแรกเนี่ยจะประกาศรายชื่อโรงพยาบาลที่คิดราคาแบบ
นุเคราะห์ผู้ป่วยและราคาระดับกลางก่อน
คือเอาสีเขียวกับสีเหลืองมาประกาศก่อน ส่วนพวกสีแดงนั่นอาจจะไว้ก๊อกสอง
แล้วเตรียมที่จะมอบประกาศเกียรติคุณให้กับโรงพยาบาลสีเขียว
โรงพยาบาลสีเหลืองด้วย เพราะถือว่าเขาทำธุรกิจแบบมีคุณธรรม
มีธรรมาภิบาล เป็นการขอบคุณที่โรงพยาบาลไม่เอาเปรียบผู้ป่วย
นี่ท่านอธิบดีว่า ทีนี้ ถ้าติดตามรายการนี้บ่อยๆจะบอก
จะย้อนกลับไปที่ว่า ทำไมเราถึงจะต้องลุ้นต้องเอาใจช่วยกับเรื่องราคายา
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวเลขชัดเจน
ว่าเขาคิดราคายากันมหาโหดจริง อันนี้เอามาพูดลอยไม่ได้
แต่เอาจากที่อธิบดีบอกว่าไปสำรวจมานั่นแหละเอายกตัวอย่าง
ยามาทั้งสองประเภท ก็คือว่า
ระหว่างยาที่โรงพยาบาลซื้อมา แล้วขายให้ผู้ป่วยเนี่ย
มีส่วนต่างตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จนถึง แปดพัน กว่าเปอร์เซ็นต์
มีกำไรตั้งแต่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แล้วเขายกตัวอย่าง ยา ที่เป็นตัวอย่างของการสำรวจมาให้ท่านดู
ท่านดูในจอ ยาตัวนี้ชื่อ
ราคาทุนเนี่ยเขาไปสำรวจมา ซื้อขายกันสิบเจ็ดบาท
เอาละขายถูกมั่งขายแพงมั่งก็ราคาขายเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท
ปรากฏว่าโรงพยาบาลบางแห่งเอาไปขายตั้งสามร้อยสามสิบ

บาทเนี่ยเอาไปขายตั้งสามร้อยสามสิบมันเกินไปไหมล่ะครับมันเกิน
ไปไหมล่ะครับเอาอีกตัวหนึ่งยิ่งสนุกใหญ่ ยาตัวนี้นั่นแหละใน
จอแอมโฟโต ลิซินบี ราคาทั่วทั่วไปเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบสองบาท เขาไปเก็บ
ตัวอย่างมาขายถูกมั่งขายแพงมั่ง แล้วก็มาหารราคากลางเอาราคา
กลางอยู่ที่ราคาเฉลี่ยนะ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทว่างั้นเถอะ มีบางโรงพยาบาล
เอาไปขายตั้ง สองพันสอง จาก สี่ร้อยห้าสิบสอง เนี่ย เป็น สองพันสองร้อย มันมีสินค้าอะไรบ้าง
ล่ะครับที่กำไรกันอยู่ขนาดเนี้ย มีสินค้าอะไรบ้างกำไรถึง
ขนาดนี้ แล้วนี่เป็นสินค้าที่เอามาขายให้กับคนที่เขา
กำลังเดือดร้อนเขากำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ไอ้อย่างเนี้ย คนที่
ตั้งราคาในโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ละอายแก่ใจบ้างเหรอครับ ก็แบบ
นี้สิท่านเคยเจอไหมล่ะหมอบางคนเนี่ย เขาสงสารคนไข้
เขาทนไม่ไหว เขาบอกผมจะสั่งยานี้ให้กินสักชุดหนึ่งก่อน
นะครับ กินไปสักเจ็ดวัน แล้วถ้าเจ็ดวันยังไม่หาย ให้ไปซื้อใหม่
ไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลก็ได้ ถ่ายรูปไว้แล้วไปที่ร้านขาย
ยา ไปถามหา นี่หมอเขาหมอเองบางทียังทนไม่ได้เห็นราคา
ที่เขาคิดกันแล้วเนี่ยฉะนั้น ผมคิดว่า เรื่องที่กรมการค้าภายในทำอยู่เนี่ย
เดินถูกทางแล้ว ทีนี้ โรงพยาบาลในต่างจังหวัด
มีแฟนแฟนรายการบอกว่าแหมแล้วโรงพยาบาลในต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้เยอะแยะไปหมด
กรมการค้าภายในไปดูแลบ้างหรือเปล่าโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ย
อ้าวมีคำตอบจากทันตแพทย์ประโยชน์เพ็ญสุด รองอธิบดีกรมการค้าภายใน
ผมไปนั่งคุยกับท่านวันก่อน รองอธิบดีนี่เนี่ยคนอยู่ซ้ายมือผมเนี่ย
รองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า กรมได้ประชุมกับพาณิชย์จังหวัด
เพื่อกวดขันทำความเข้าใจในเรื่องนี้ ว่าถ้าประชาชนร้องเรียนมาเนี่ย
พาณิชย์จังหวัดจะทำยังไง การสอบถามผู้ป่วยที่ถูกเอาเปรียบจะทำยังไง
การวิเคราะห์ข้อมูลทำยังไงการตรวจสอบโรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนจะทำยังไง
ฉะนั้น ไม่เฉพาะ ในกรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนอยู่เยอะ
วันนี้เนี่ยถือว่ากระทรวงพาณิชย์ได้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่
ปกป้องคนที่ เจ็บไข้ได้ป่วยและต้องไปหวังพึ่งโรงพยาบาลเอกชน
ไม่ใช่ว่าคนไปโรงพยาบาลเอกชนนั้นจะเป็นคนรวยทั้งหมดนะ
คนที่เขาคิดว่าเขาไปโรงพยาบาลรัฐแล้วเขารอไม่ไหว
เขาพอมีเงินมีทองก็ไป
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเดินหน้าต่อผมได้คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ท่านก็ติดตามรายการนี้แล้วผมก็ไปนั่งคุยกับท่าน
ท่านก็บอกไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ จะไม่ ไม่ปล่อยให้เป็นไฟไหม้ฟาง
เรื่องนี้ลานจะไม่หย่อนจะต้องเดินหน้าต่อ จนกว่าจะถึงที่สุด
จนกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยราคายามันก็เป็นไปตามมาตรฐาน
เหมือนที่หลายต่างประเทศเขาเป็น
นี่สำหรับคนที่คิดราคาคนที่ไปโรงพยาบาลเอกชน
ส่วนคนที่ไปโรงพยาบาลรัฐต้องพึ่งพาโครงการสามสิบบาท
รักษาทุกโรคหรือโครงการบัตรทองเนี่ย
เริ่มวันที่หนึ่งตุลาก็พรุ่งนี้สิ คนที่เป็นโรคเรื้อรังความดันโลหิตสูงเบาหวานอะไรพวกนี้สาม
โรคเนี่ยโรคหอบหืดเนี่ย คนพวกนี้ต้องไปเจอหมอเป็นประจำประจำ
ฉะนั้นเมื่อไปเจอประจำก็ได้ยาประจำ
คนพวกนี้ต่อไปนี้หลังวันที่หนึ่ง พอเจอหมอแล้วเนี่ย
เอาใบสั่งยาไปที่โรงพยาบาลไม่ใช่ไปโรงพยาบาล
ไปร้านขายยาปากตรอกปากซอยที่ท่านประจำได้เลย
แต่ว่าต้องเป็นร้านขายาที่เข้าโครงการกับสปสชนะ
แล้วไม่ต้องจ่ายเงินร้านขายยาเขาจะไปเคลียร์บินเอากับสปสช.
แต่ว่าเป็นโครงการที่เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่เนี่ยจะใช้กับร้านขายยาประมาณสักสามร้อยร้านก่อน
ลำนำร่องดูก่อนโรงพยาบาลทั้งสี่สิบห้าสิบโรงพยาบาลก่อน
ถ้านำร่องแล้วได้ผลดีไม่ติดขัดอะไร
การใช้เทคโนโลยีเชื่อมกันติด ก็ค่อยขยับไป
อีกไม่นาน เราก็ไม่ต้องไปรอรับยา
เพราะทุกวันนี้รอเจอหมอหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
รอรับยาอีกหนึ่งชั่วโมงหายไปครึ่งวันกลับมาถึงบ้านไปหาหมอคราวเดียวหายไปทั้งวัน
ฉะนั้นสภาพต่อไปนี้ก็จะดีขึ้นมาเรื่อย
นี่แหละครับเป็นเรื่องที่บอกว่าเราต้องก่อติดแล้วตอนนี้ถือว่า
จวนตบลงหลุมละใกล้เคียงแล้วขอแต่เพียงว่า
อย่าลานหย่อนอย่างที่รัฐมนตรีจุลินบอกเรื่องนี้กวดขันกันไปเรื่อย
สุดท้ายก็เป็นประโยชน์กับพวกเราทั้งหมดนี่แหละครับนี่คือ
ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ คุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ค่ะ อาจารย์สุภาพดีนะคะ ที่อาจารย์ตามให้ตลอดเลย คือนั่งอ่านข่าวอยู่แล้วฟังอาจารย์ไปด้วย
เราเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกระยะเลยจริง ต้องตาม
ต้องตามไม่ตามเดี๋ยวลานหย่อน
ไม่ให้ไฟไหม้ฟางด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ
ตามเรื่องค่ารักษาค่ายาโรงพยาบาลเอกชนมาตลอดจริงคุณผู้ชมจนตอนนี้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งความคิดเห็นมาเยอะเลยบอกว่าขอบคุณอาจารย์
ชอบคำว่าลานหย่อนมากเลยนะ